ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดพัทลุงนะครับ
เสียแป้งกับลูกน้องครับก่อเหตุคือกระโดดถีบผู้หญิง
และใช้ปืนยิงด้วยนะครับเหตุการณ์เหล่านี้ไม่มีการแจ้งความครับ
ทางผู้เสียหายนั้นเกรงกลัวอิทธิพลของเสียแป้ง

ตบก่อนนะครับ กระโดดถีบด้วยครับเนี่ยฮะ โอ้โห ผู้หญิงนะครับ คู่กรณีนะครับ ถูกตบล้มลงกับพื้น ลูกน้องเสียแป้งครับ มาเลยนะฮะโอ้โหนายเปิดแล้วใช่ไหมเอาปืนจ่อครับ หลังจากนั้นเสียแป้งก็เหมือนกันยิงปืนขึ้นฟ้าครับ ตามไปทำร้ายผู้หญิงคนเดิม ตามรายงานข่าวบอกว่ามีการยิงใส่หนึ่งนัดนะครับ แต่ไม่ทราบว่ากระสุนนั้นไปโดนส่วน
ไหนของร่างกายครับ ส่วนการทำร้ายผู้หญิงไม่ทราบเหตุการณ์แน่ชัดว่าผู้หญิงเป็นใครแต่ว่ามีผู้ให้ข้อมูลนะครับบอกว่าถ้าเกิดทำให้เสียแป้งไม่พอใจเขาจะไล่ยิงไล่ทำร้ายทั้งหมดนะครับโอ้นี่อยู่ประเทศเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ คุณคุณไล่ยิงไล่ ทำร้าย เลยนะ อืม อืม นี่ อันนี้อันนี้คือเดือนหนึ่งเดือนมกราคม ใช่ไหมคะอ่า ค่ะ ใช่ นะดูเดินมาดิโอ้โห นะครับ ก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมครับเสียแป้งกับพวกนั้นก่อเหตุทะเลาะ วิวาทกับคู่กรณีที่โต๊ะอาหาร อืม

ละคนครับคดีฆ่าคนตายติดตัวกันเต็มไปหมดครับไม่มีการเกรงกลัวกฎหมายอะไรทั้งสิ้นนอกจากนี้นะครับพบว่าเสียแป้งมีส่วนพัวพันกับยาเสพติดเนื่องจากมีการถ่ายรูปคู่ กับแก๊งเครือข่ายค้ายาเสพติดที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านถ่ายตั้งแต่เมื่อสักประมาณห้าปีที่แล้วและมีส่วนในการหัวประมูลโครงการก่อสร้างมีมือปืนรับจ้าง
คุ้มครองปล่อยเงินกู้นอกระบบเปิดบ่อนพนันออนไลน์ครบ นะครับ โหนี่อ่านมานี่ยาวเหยียดเลยนะครับ อืม ค่ะ ค่ะก็นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะเพราะนี่เป็นภาพเก่าที่มีการเปิดเผยออกมาว่าทำไมตอนนี้ตำรวจถึงต้องปิดเทือกเขาบรรทัดนะคะเพื่อ ที่จะติดตามไล่ล่าตัวเ สียแป้งเพราะว่าก็ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายแล้วก็ตอนนี้มีอาวุธอยู่ในมือด้วยนะคะ ใช่ ครับ ครับ